คุณผู้ชมมาต่อกันที่คุณบูมสุภาพรกันบ้างนะคะ
คือกลับจากทัวร์ยุโรปใช่ไหมกับว่า
กับว่าชายหนุ่มคนสนิทอะไรอย่างนี้

เพื่อนสาวไงแพทย์นับประพาไปปล่อยโป๊ะไง

เป็นยังไงบ้างบูมจ๋าได้เห็นข่าวนี้บ้างหรือยัง
คือเมื่อวานนี้ค่ะสาวบูมออกอีเวนต์เทศกาลหนังนะ
คว้าตัวมาสัมภาษณ์เรื่องที่เธอเนี่ยบินลัดฟ้าไปเที่ยวยุโรปนิดนึง
เธอบอกไปกับเพื่อนหลายคนค่ะแล้วก็หนุ่มคนสนิทเนี่ยไปด้วย
ทริปนี้ก็ไม่ถึงกับหวานนะคะก็เป็นการพักผ่อนแบบชิลอะค่ะพี่
นักข่าวถามค่ะมีลุ้นเรื่องขอแต่งงานนะเปล่า
คบกันมาตั้ง หกถึงเจ็ด ปีแล้วนะ คบกันมานานมากค่ะบรรยากาศดีเนาะเมืองนอกนะ
แล้วก็เจ้าตัวค่ะบอกดูทรงแล้วไม่น่ามีนะ
ถึงไม่มีสถานะแต่ก็จะเรียกหนุ่มคนนี้ว่าเด็กของพี่บูม เออนะคะ
น่ารักทีเดียวไปฟังเสียงจ้า อยู่สถานะอะไร

ไงดีอะ น้อง เรียกว่าเด็กพี่เอง ปีนี้หรอโหไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ
แต่ว่าก็ถามตัวเองถามตัวบุมเองนะ

ไม่ได้ก็อยู่ได้นี่
เหมือนสวย พี่ขอชูหน่อย ไม่ใช่หยอก เนอะ
ตลกเนาะ ก็คือไม่ได้คาดหวัง มากเลยเขาเรียกว่าอะไรนะเด็กพี่บูมเขาเด็กกว่าเหรอพี่แจ๊ค ใช่อายุใกล้ๆกันนี่แหละ อืมนอกนอกวงการเป็นหนุ่มนักธุ นอกวงการไหม
อ๋อ เข้ม ถึงเราไม่คาดหวังแต่บูมจ๋าเราต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลา

คือคนเลยเข้าใจผิดว่าแบบเป็นเกรทมาจีบ

มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะคุณบูมก็รอต่อไปเนาะ
ส่วนเรื่องเพื่อนสาวคนสนิทค่ะแพทย์นับประพาที่หลุด
รูปหนุ่มคนคุยรุ่นน้องของสาวแพทย์เองนั้นนะคะ
บูมเนี่ยก็บอกไปไปตามตรงเลยแพทย์เนี่ยเขาก็
มภาษณ์ไปแล้วนะคะพี่ก็ตามนั้นเลยจ้ะ
เจ้าตัวรับว่าเคยเจอแล้วเหมือนกันนะกับหนุ่มคนนี้เออ

เชื่อว่าคุณแพทย์เนี่ยเขาคุยกับใครเขาเลือกแล้วแหละนะคะ
สิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองอะเนาะไปฟังเสียงค่ะ

บูมรู้สึกว่าเราไม่ต้องการแบบคู่รักที่แบบ
จะต้องมา in love จับมือตลอดเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะมือสัก
มากแล้วอย่าจับเลยมือสับมากแล้วอย่าจับเลย
ใครที่เขาเปิดเข้ามาในชีวิตอะ

คือจากที่เจอจากที่สัมผัส

แต่ว่าจะมีลุ้นเลื่อนสถานะหรือเปล่า

เรียกว่าเริ่มต้นปีมาโอ้โหปังมากเลย

บอกเลยจะเป็นลมงานรับแบบจุก

ความหมวยความพูดจีนได้

เจ้าตัวบอกทุ่มเทให้กับงานทุกเม็ดเลย

รวมถึงเรื่องงานวิวาที่มีข่าวว่าเธอเนี่ย

ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตอบว่าจะยังไงดีนะ
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยโฟกัสแค่เรื่องงาน

แต่ว่างานสุดท้ายที่ปิดเทศกาลเลยค่ะ

กินอะไรดีกินอะไรดีกินอะไรดีอย่างเงี้ยขึ้นรถปุ๊บออกรถหาอะไรกินทันทีค่ะ ไปหาส้มตำแล้วก็คอหมูย่างเนื้อย่างกินทันทีเลยเดี๋ยว
ก็จะกลับมานั่งวางแผนชีวิตตัวเองค่ะ

เพราะว่าพอเขาคุยกับเราสมองเราก็จะคิดแล้วว่า
ชุดแบบไหนเครื่องหัวแบบไหนเดี๋ยวมันจะไม่แมชกันอะไรอย่างนี้

อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เพิ่งจะเจอกันเมื่อวานเนี้ย

ดูจากว่าพี่ไดแล้วสนุกการทำงานนะ